ส่วนอาการของน้องบอสนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จมน้ำหมดสติ
ขณะที่ร่วมกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ
สามารถลุกขึ้นอ่านหนังสือได้แล้วแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ
นายแพทย์ชุติเดชตาบองค์รักผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรี
เผยความคืบหน้าอาการของนายโชคชัยทองเนื้อขาวหรือว่าน้องบอสอายุ สิบเก้า ปี
นิสิตชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาที่จมน้ำหมดสติเมื่อสี่วันก่อน
บอกว่าอาการล่าสุดดีขึ้นนะคะแพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้ว
ส่วนผลของการตรวจเลือดพบค่าออกซิเจนในเลือดเกือบเป็นเป็นเกือบปกติแล้วนะคะ
โดยน้องบอสสามารถลุกนั่งบนเตียงรับประทานอาหารเองได้อ่านหนังสือเองได้
และจำพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เหมือนเดิมค่ะ
ขอดูอาการน้องอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะหากไม่มีอาการแทรกซ้อน
อนุญาตให้ย้ายออกจากห้องไอซียูไปพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนบรรยากาศหน้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะยังคงมีนางกาญจนาทองเนื้อขาว
คุณแม่ของน้องบอสและเพื่อนมาคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดค่ะ